เสนอให้ได้ชมกันเป็นอุทาหรณ์
ได้โปรดอย่าตำหนิติเตียนแล้วก็อย่าส่งไลน์มาด่ากันนะคะ
อยากนำเสนอจริงอย่างที่คุณทัศนัยบอกไปบอกว่า
คือข่าวนี้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือถูกสุขลักษณะดีที่สุด
เพราะมีเรื่องราวมาเล่ากันค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าไปผ่าตัดไส้ติ่ง

ปรากฏว่าจังหวะที่เข้าไปในห้องน้ำไปถ่ายหนัก
ปรากฏว่ามีอะไรสักอย่างมันออกมาจากก้น
โทษนะคะต้องเล่าแบบนี้จริงเพราะว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะคุณผู้ชม เขาคิดว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ยคือเอ๊ะวัสดุอุปกรณ์ในการผ่าตัดหรือเปล่า
แต่สุดท้ายดึงมันออกมาแล้วมาวางบนชักโครก
สิ่งที่เกิดขึ้นมันกระดุกกระดิกกระดิกได้แบบนี้
นี่คือดึงออกมายาวขนาดนี้เลยนะคุณ
กว่าเมตรอะคุณสิบกว่าเมตร
ตัดสินใจไปให้ภรรยาเนี่ยไปเรียกพยาบาลมา
พยาบาลมาตรวจดูนี่คือพญาติตัวตืดเจ้าค่ะ
เมตรนะคุณผู้ชมคิดดูมันขดอยู่ใน

เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะที่เขารู้ว่ามันเป็นคือพญาติตัวตืดเนี่ยเขาตกใจมากนี่นะ
เนี่ยโชว์กันแบบนี้เขาตกใจมากไม่คิดว่านี่คือจะเป็นพญาติตัวตืด
สุดท้ายตัดสินใจต้องนำเรื่องราวมาเล่าผ่านเล่าสู่กันฟัง

คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ไปฟังเขาหน่อยนะคะ

เป็นช่างภาพและเป็นเจ้าของคลิปค่ะ
คือเรื่องของเรื่องผมต้องเกริ่นก่อน ใช่

ตกใจว่าเฮ้ยมันมายังไง

ถ้าสมมติเจออีกคราวนี้ถ้ามันยังออกมาอีก

ทั้งหมดนะฮะนะฮะ ก็ต้องทานยา
รู้แล้ว โอ้ยมันเยอะมัน
มันใหญ่มากครับมันยาวมาก
เราไม่ไม่คิดว่ามันจะออกมาขนาดนี้ไง
ที่เขาสงสัยว่าเฮ้ยมันยังมีอยู่ไหม

ครูเคยบอกว่าถ้ากินของดิบใช่ไหม
มันจะมีพญาติตัวตืดอยู่ในท้องเรา นี่แหละที่คุณพูดมาถามว่าผิดไหมไม่ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียวถูกหมดเลยค่ะเพราะคุณกฤษดาบอกว่า
เขาเนี่ยชอบทานลาบก้อยเนื้อดิบสุกดิบ
ใช่หลังจากนี้คงเลิกแล้วค่ะ

เลิกเถอะครับ เอออาหารสุกดิบเลิกแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วที่เอามาโพสต์ไว้เนี่ย
คุณกฤษฎาบอกว่าตั้งใจจะเตือนทุกคน

เลิกเถอะค่ะของสุกดิบกินร้อนช้อนกลางล้างมือดีที่สุด
แม่เขาถือสิบเมตรนะคุณโอ้โหมันยาวมาก

เอางี้เป็นความท้าทายใหม่ของพี่น้องชาวอีสาน
เรามาลองทำลาบก้อยแบบสุกกันดูดีไหมคะ

นี่ผมไปทานอาหารที่เชียงใหม่มันมีลาบหมูสุก

ต้องสุกเท่านั้นเขาบอกมันก็อร่อยดีเหมือนกัน
ลองดูลองดูทำได้ทำได้นะคะ